ไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรประการกันก่อน
แม่ลูกคู่หนึ่งเขาก็อยู่บ้านคนละที่กัน

แม่ก็แปลกใจทำไมโทรไปหาลูกก็ไม่รับ

ก็เลยไปดูที่บ้านช็อกมาก
ลูกกลายเป็นศพอยู่ในบ้านคนเดียว
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสามีของลูกซึ่งเป็นสามีใหม่
หายไปด้วยก็เลยยังไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิตจากสาเหตุใด
ไปแจ้งตำรวจสพบางสาวทงก็ต้องไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
อยู่ในพื้นที่ตำบลศรีษะจราเข้น้อยอำเภอบางสาวทง

บริเวณชั้นบนในห้องนอนไปเจอศพนางสาววรติกาเกียรติ
กล้องนนอายุสี่สิบสองปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ครับสภาพนี้อืดแล้วนะฮะ
สวมใส่ชุดนอนสีน้ำเงินเนี่ยครับเห็นไหมคราบเลือดเนี่ยแห้งเกลอะกรัง

แล้วคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์

แม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีอาชีพค้าขาย
ก็เปิดร้านขายของชำอยู่ที่ตลาดศรีวารี
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโทรมาหาโทรยังไงก็ไม่รับติดต่อไม่ได้
ด้วยความเป็นห่วงลูกครับเป็นสัปดาห์ติดต่อไม่ได้
ก็อะนั่งรถมาหาลูกสาวซะเลยที่บ้านพัก
พบว่าประตูเนี่ยมันล็อกจากข้างนอก
คำถามคือถ้าลูกอยู่ข้างในทำไมประตูล็อกจากข้างนอก
แล้วมีกลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมาเต็มไปหมดเลยก็
เริ่มเอกใจแล้วโทรแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบพร้อมกัน
เอาช่างเนี่ยนะมาเปิดกุญแจนะจากข้างนอก
แล้วก็ที่ห้องนอนโอ้โหภาพที่เห็นคือแม่ช็อกเป็นลมเลยครับ
ลูกสาวเสียชีวิตสภาพดูไม่ได้เลย
ที่สำคัญนะฮะสร้อยข้อมือทองคำที่รูปสวมใส่เป็นประจำก็หายไปด้วยครับ
ทีนี้ไปถามแฟนเก่า
แฟนเก่าผู้ตายชื่อว่านาย

บอกว่าหลังจากเลิกกันเนี่ย

แล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันกับที่บ้านหลังนี้ทาวน์เฮาส์ที่ไปพบกลายเป็นศพเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คุยกันฐานะเพื่อน

อย่างนั้นอย่างนี้เล่าให้ฟังมีความทุกข์ก็ปรับทุกข์กันไปเป็นเพื่อนกันไป
ครั้งล่าสุดคุยกัน ยี่สิบสาม สิงหาคม
จากนั้นติดต่อผู้ตายไม่ได้อีกเลย
ก็คาดว่าเป็นช่วงที่เธอน่าจะเสียชีวิตนะครับ

นำศพของผู้ตายไปส่งที่สถาบันนิติเวช

แล้วมันมีอะไรหายบ้างเพราะว่า
ผู้ตายเป็นคนฐานะดี
รถยนต์มีสองคันจอดอยู่ในบ้าน
อีกคันหนึ่งจอดไว้ที่ตลาดที่เข้าไปขายของ
แล้วแฟนที่เขาอยู่ด้วยกันหายไปไหนล่ะ

ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวน

แฟนของผู้ตายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้